ล้วงรักษาโลกคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราได้ยินแต่ผีผ้าห่ม

หมอผีค่ะอ้างบอกว่าตัวเองมีองค์สามารถรักษาคนที่โดนผีเข้าหรือโดน มนต์ดำต่างได้
ทีนี้วิธีการของเขาคือล้วงบนและล้วงล่างจับหน้าอก

ชาวเน็ตพอบอกเออลวงล่างนี่หมอผีหรือหมอสู
ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยนี่มันพิธีกรรมหรือการล่วงละเมิดทางเพศ
พิธีกรรมที่พิลึกกึกกือมากวิธีการคือล้วงเสร็จปุ๊บ
น่าจะเป็นการอ้างว่าล้วงสิ่งที่ไม่ดีออกมาไง
เออคุณผู้ชมอยากดูไหมเอาดูกันหน่อยไหมคะ
ยามหาสังองค์องค์พระเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าแปดหมื่นสี่พันพระองค์ นี่แหละค่ะมีการบริกรรมคาถาต่างๆด้วยนะคะ
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากคุณค่ะ
เออเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์กันนะคะ
ทีนี้พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ
นักข่าวของเราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องไปตรวจสอบความจริงให้กับสังคมนะคะ
ไปพบกับผู้ชายคนนี้เนี่ยที่บอกว่าตัวเองเป็นหมอผีเนี่ย
ชื่อว่านายสายันสังทองหรือว่าหมอศัยศาสตร์
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
เปิดเผยกับเราบอกว่าไอ้การรักษาแบบวิธีนี้แขนงนี้
โอ้ยมันมีกันมานานนมแล้ว

แล้วก็ใช้ มีดหมอจี้ไปตามศีรษะแขนขาและลำตัว สูง
ใช้นิ้วมือขูดตามเส้นและกล้ามเนื้อ
เพื่อเรียกคุณสัยออกไปจากร่างกาย
และที่สำคัญคุณค่ะไม่ใช่รักษาแต่เฉพาะผู้หญิงนะ
รักษาผู้ชายก็รักษาค่ะ
แต่เพจที่เขาแชร์คลิปนี้เนี่ย
เห็นบอกว่าคือเวลารักษาผู้ชายเนี่ย
แต่เจ้าตัวว่าไงต่อเดี๋ยวเล่าต่อค่ะ
สำหรับปูมหลังของผู้ชายคนนี้นายสายนสายันเนี่ยนะคะ ค่ะ
เดิมทีมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่ต่อมาประกอบประสบอุบัติเหตุรุนแรงถึงสามครั้ง
แต่เอาชีวิตรอดมาได้ประสบอุบัติเหตุถึงสามครั้ง
แต่ไม่ตายเอาชีวิตรอดมาได้ หนังเหนียว
ก็เลยไปตามหาความจริงว่าทำไมตัวเองถึงรอดนะคะ
จนกระทั่งไปหาหมอดูหมอดูบอกว่าตัวเองมีองค์
ไม่แน่ใจว่าองค์ไหนที่สุดแล้วตัดสินใจไปเรียนศัยศาสตร์
กับหมอศัยศาสตร์แล้วก็มีความรู้เรื่องของการรักษาโดยการใช้นิ้วมือฝ่ามือไปควักไปล้วงที่บริเวณหน้าอกและอวั
ซึ่งการรักษาแบบเดียวกันเนี่ยก็รักษาทั้งหญิงและชาย
เก็บค่าครูคนละสามสิบสองบาทเท่านั้นเองนะคะ
หมอศัยศาสตร์คนนี้บอกต่อลักษณะที่เล่าให้ฟังเนี่ย
คือเหมือนตัดเพาะนะบอกว่าโอ้โหหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปนะ
ถึงเกี่ยวกับวิธีการรักษาผมเนี่ยถูกชาวเน็ตวิจารณ์เละเลย
แล้วก็โจมตีด้วย หมอศัยศาสตร์คนนี้ บอกว่า
คือชาวเน็ตรู้ไม่จริงฟังความข้างเดียว
แล้วมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ผมก็เสียเหมือนกันนะ
เอาล่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝากตรวจสอบด้วยนะคะคุณผู้ชม
จริงแล้วก็มีทั้งคนที่ใส่ผ้าถุงแล้วก็เขาล้วงทั้งบนล้วงทั้งล่าง
คนที่แต่งชุดแบบเราก็ล้วงไปแบบนี้ก็มี
ต้องตรวจสอบนะเออตรวจสอบให้หน่อยนะคะ

เราก็นำเสนอให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ